พาไปที่กาลสินไปกินก๋วยเตี๋ยวอร่อยเขาบอกเขามีเมนูใหม่
เมนูนี้ชื่อว่าตวดงัดต้มยำไข่ใหญ่
น้องใบตองฮะมันคืออะไรครับไอ้ตัวงัดเนี่ย
ดิฉันก็สงสัยเหมือนกันคุณแต่ว่าเมนูนี้ชื่อของเขาชื่อว่าตวดงัดต้มยำไข่ใหญ่จริง
จากรูปร่างหน้าตาของก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่แบบต้องบอกว่ารสชาติดูเหมือนจะจัดจ้านแล้ว
ใหญ่เบิ้มเนี่ยนะมันคือหมูบดก้อนกลมโต
ซึ่งพอลูกค้าเนี่ยเจาะลงไปยังไง
จะเจอกับอะไรรู้ไหม เส้น เจออะไรครับ โอ้ก็ต้องเจอเส้น
คุณดูก่อนเจาะลงไปเสร็จเจอเส้นเจอเส้นแล้วเจออะไรอีก
อะไรอีกไข่ต้มลูกโตอีกหนึ่งฟอง คุณพูดจริงด้วยน้องใบตอง
จริงคุณดูดิแล้วโหลูกค้าหลายคนถูกอกถูกใจมาก
ค่ะบอกเลยว่าต้องมาซ้ำลูกค้าว่าอย่างนี้ไปถามเจ้าของร้านกันหน่อย
คุณเชิดมูลศรีเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวดูดีชูทงกาลสิน
เขาอธิบายคุณดูวิธีการทำของเขานะเขาอธิบายขั้นตอนการทำบอกว่า
เขาจะใช้หมูบดมาปรุงรสก่อนแล้วทำให้เป็นแผ่นอ่า
เป็นแผ่นเสร็จแล้วเอาไข่ต้มกับเส้นที่ลวกแล้ว เออ
ต้องเป็นเส้นที่ลวกแล้วนะคะไข่ต้มที่ต้มแล้วแล้วก็เอามาวางไว้
แบบนี้ ทำไง โปะเสร็จทำยังไง ห่อ ห่อให้เป็นก้อนกลม
แล้วก็เอาไปต้มในหม้อจนกระทั่งหมูบดสุกหมูบดสุกมันจะลอยขึ้นมา
เป็นก้อนแล้วไปต้มพอใส่ต้มปั๊บหมูบดลอยขึ้นมา
แปลว่าสุกค่ะแล้วยังไม่หมดคุณ เขาจะนำไปนึ่งด้วย ยังไง ฮะ
เสร็จเอาไปนึ่งสำหรับรอเสิร์ฟลูกค้าเพื่อความสดใหม่ตลอดเวลานั่นเอง
นี่แหละเป็นลักษณะของหมูบดจุใจห่อไข่ใส่
เฮ้ยอลังการมากคุณ ใช่แล้วเขาบอกว่าพอผสมกับเครื่องต้มยำน้ำซุปรสเด็ดของร้านนะ น่ากินนะ
มันทำให้รสชาติกลมกล่อมมากแซ่บถูกปากจนลืมปรุงกันไปเลย
มันลูกใหญ่ใหญ่พอกับลูกเปตองเลยนะ ใช่เพราะว่าเอาแค่ไข่ต้มอะก็ใหญ่แล้ว
อันนี้หมูบดอีกเส้นอีกนะคะใครที่สนใจจะชิมตัวงัดต้มยำไข่ใหญ่
เชิญที่ร้านก๋วยเตี๋ยวดูดีชูทงสาขากาลสินเลยเขาเปิดทุกวันตั้งแต่เก้าโมงจนถึงห้าโมงเย็น
ร้านอยู่บริเวณใต้สะพานลอยหน้าโรงเรียนกาลสินพิทยาสันนะคะมีเมนูเยอะแยะ
ทั้งหมูทั้งเนื้อต้มยำน้ำใสน้ำตกอะไรอย่างนี้มีหมดเลย
นูข้าวจานด่วนอย่างข้าวมันไก่ข้าวไข่เจียวทางร้านก็มีและ
คนละครึ่งก็มี คือคนละครึ่งฟองอะหมู คนละครึ่งก็ได้เหรอ
ไม่ใช่สิไม่ใช่หมายถึงโครงการของทางภาครัฐที่บอกว่าคนละครึ่ง
ใช่อันนั้นมีอยู่แล้วแต่หมายถึงว่าถ้าไปด้วยกันกินไม่หมดก็คนละครึ่งฟองก็ได้ไข่